มาถึงช่วงของเสาวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองแล้วนะคะ
อย่างที่หลายท่านน่าจะได้พอทราบไปแล้ว
สำหรับการแถลงผลงานของรัฐบาลในรอบ สอง ปี
ถือว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับรัฐบาลชุดนี้นะคะ
นายกเองก็บอกว่าพอใจในหลายด้าน
เหล่าคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเอง

ได้รับการยอมรับจากประชาชนในหลายเรื่อง

จะต้องเร่งเครื่องในเรื่องไหนอย่างไรบ้าง
ไปติดตามกันในตลบม่านการเมืองเลยค่ะ
เรียกว่าสองปีที่ผ่านมาของรัฐบาลชุดนี้ที่ทำเนี่ย ผลงานแถลงออกมาเนี่ยนะ ต้องยอมรับว่าเขาแถลงมาดีเลิศ ค่ะ
แล้วก็คงไม่มีรัฐบาลไหนที่จะมาแถลงว่าตัวเองทำไม่ดีนะ
รัฐบาลเองออกมาก็ต้องแถลงว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
นะฮะ อ่าเรียกว่าทุกอย่างพร้อมหมดอะไรอะไรหมดนะครับ
เรียกว่าแถลงมาเสร็จเนี่ยนะฮะ ยังตบท้าตบท้ายด้วย
ขึ้นไปร้องเพลง นะฮะ วิ่งไปร้องเพลง ขอบอกขอบใจประชาชนนะครับ ร้องเพลง
เท่าที่ฟังดูเนี่ยหลังจากการแถลงเนี่ยก็มีการให้คะแนนกันทางภาคเศรษฐกิจธุรกิจอะไรก็ให้ให้คะแนนสูงหน่อย ค่ะ

เต็มสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นก็เป็นเป็นส่วนเป็นภาคส่วนของของทางฝ่าย
แต่ถ้ามองในระดับฐานราก รากหญ้าเนี่ยนะครับ
โดยความรู้สึกที่สังเกตจากโพล ก่อนหน้านี้ ที่ที่ที่ถามว่า
อะไรที่ยังรู้สึกว่ามันมันยังไม่ดีขึ้น ก็คำถ อืม
ไอ้คำตอบตรงกัน เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องค่าครองชีพแพง
ความเป็นอยู่มันก็ไม่ค่อยดีขึ้นอะไรเท่าไหร่
อันนี้เป็นเรื่องของคนหมู่มาก ซึ่งรัฐบาลก็น่าจะต้องยอมรับ
และผม คิดว่ามีความพยายาม ความตั้งใจนะฮะ ที่จะส่งผ่านค่ะ อืม
การแก้ปัญหาส่งความสุขไปถึงร่างสุดของสังคม
ซึ่งเรามีความเหลื่อมล้ำนะฮะ รวยกระจุกจนกระจายอย่างอย่างที่ว่ากัน
ครับสองปีเนี่ย มันก็คือ น่าจะกว่าครึ่งทางของโรดแมพ
ตามที่ได้วางไว้เหลืออีกปีกว่าปีครึ่งค่ะ
ซึ่งยังจะต้องเป็นรัฐบาลทหาร ซึ่งมีอำนาจพิเศษมีม สี่สิบ
ช่วงเวลาที่เหลือเนี้ย บวกกับความพร้อม

ได้ขุนศึกตำรวจลงไปดูรายละเอียดได้มากขึ้น
ข้าราชการเนี่ยได้วางคนเพื่อนำนโยบายไปปฏิบัติ
ไม่ต้องระแวงว่าคนของอำนาจเก่า
คนของใครละเพราะว่าเปลี่ยนถ่ายมาพอสมควร
สิ่งที่อยากเห็นก็คือให้มันได้เนื้องานผลงาน
ทางด้านคืนความสุขให้ประชาชนส่วนใหญ่
เช่นราคาพืชผล นะครับเช่นปัญหาปากท้อง
การ ดำรงชีวิต ของคนหมู่มากเนี่ยฮะทุกๆด้านเนี่ย น่าจะมุ่งเน้น ลงไปตรงนั้น
การจะเน้นลงไปตรงนั้นเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยจัดทัพได้หมดแหละ
ผมมองไปที่คอรมอเนี่ย ตัวคอรมอเองซึ่งสำคัญนะฮะ ค่ะ
เป็นกลไกที่จะส่งผ่านนโยบายผ่านการปฏิบัติลงไปถึงประชาชน
แก้ปัญหาคืนความสุขประชาชนให้ได้มากที่สุดหลังสองปี ปีครึ่งที่เหลือเนี่ย
มันมีอะไรหรือเปล่าในความสังเกตการณ์รู้สึกว่ามันไม่ค่อยลงตัว
รู้สึกว่ามีอะไรขบขบเครื่อง อยู่บ้าง ยังคิดว่าไม่ค่อยลงตัวอยู่
เรื่องเศรษฐกิจครับอย่างเช่นคุณอุตมะลาออกค่ะ
เอาละมันเพื่อกระทรวงใหม่ แต่ว่ามันก็มีอะไรแฝงๆอยู่ นะฮะ
รองนายกประจินจันตองต้องไปดูแล กำกับดูแลแทนพลเอกสมคิด
ที่กระทรวงเกษตรนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนมาตลอดเวลา
ผมอยากเห็นครับ เมื่อองค์คาพยพทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ย
ให้มันกระฉับกระเฉงเป็นเนื้อเดียวกัน
เอาไงก็เอาจะเลือกใครจะทิ้งใครก็ว่ากันไปเลย
มันน่าจะหมดเวลาของการเกรงใจกันเกินกว่าเหตุ
เราจะให้เศรษฐกิจไทยไป เติบโตสวนทางขนาดนี้
มันเป็นปัจจัยที่ต้องรับมือกับมันอยู่แล้ว ค่ะ
แต่ว่าโลกจะผันผวนอย่างไรเนี่ย
ไทยเราก็มีทางที่จะปรับตัวเอาตัวรอดได้
มามองกันถึงการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ

เพราะถ้าถ้าสอบไม่ผ่านรัฐบาลก็คงอยู่ไม่ได้
แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าก็แค่ผ่าน
ไม่ใช่ว่า ดีเลิศ แค่ผ่าน คือมันยังมีอีกหลายปัจจัย พี่ธงยังให้ก็แค่ผ่านอยู่ อือฮึ
หลายปัญหาที่ ยังไม่ได้แก้ไปให้มันตรงจุดตรงประเด็น

ปัญหาการจราจรรถติดสาหัสในกรุงเทพในเมืองใหญ่ ค่ะ
เดี๋ยวนี้รถติดนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพแล้ว
ภูเก็ตเชียงใหม่นะครับเมืองใหญ่ๆนี่นะฮะ
ไปขึ้นเครื่องบินต้องวางแผนล่วงหน้ากัน
อุตลุดตกเครื่องตกอะไรกันนะครับ
แล้วก็การรับมือกับปัญหาต่างๆทางสังคม
หรือการจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด
รัฐบาลที่มีอำนาจพิเศษแต่มี การก่อการร้าย
ลามขึ้นมาถึงจุด สามสี่ จังหวัดอะไรแบบ

คือไม่ใช่หรือจะเป็นวินาศกรรมหรือ
คือมันไม่ควรจะเกิด ไม่ควรจะเกิด ค่ะ
แสดงว่าผู้ที่จ้องที่จะทำอะไรที่ไม่ดีไม่งามเนี่ย
มันยังไม่มีความหวั่นเกรงยังไม่เข็ดหลาบยังไม่เกรงกลัว
แล้วก็ตอนนี้จับใครได้บ้างแล้วล่ะ
มันผ่านมานานแล้วเราก็มองดูอยู่
แล้วในคดีความต่างๆอย่างเช่น
เรื่องราวที่มันมัน กระทบใจคนนะ
มันไม่น่าเกิด ปล่อยให้เกิดได้ยังไง
การกระทรวงยุติธรรมเป็นที่สุดนะครับ
แต่ว่า ระดับระบัดปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ
ปล่อยให้เรื่องราวทำนองนี้เกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่ดีไม่งามแก่สายตาทั้งคนไทยและก็ชาวโลก
การออกโฉนดโดยไม่ชอบเรื่องที่ดินอะไร
เสร็จแล้วพอมีพยานสำคัญเข้ามาอยู่ในความดูแลของรัฐ
ไอ้พยานสำคัญหรือผู้ต้องหาคนสำคัญนี่กลับตายเนี่ยนะ
มันสอให้เห็นว่าการเมืองหรือระบบของเราเนี่ยมันยังมีอะไรที่เจาะเข้าไปได้
แล้วก็บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมได้
อันนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในรัฐบาลยุคนี้อย่างนี้นะครับ
มาถึงเรื่องทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
ผมก็มองเห็นว่า มันก็เรื่อยๆมาเรียงๆนะคุณสมคิดเองที่เป็นที่หวังมากมาย
ก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันเกิดผลจน เห็นว่าเออต้องอย่างนี้สินี่มันยังพูดไม่ได้นะครับ
ก็แก้ปัญหาอาจจะมีอุปสรรคอย่างอื่น เช่น กระบวนการ ความร่วมมือเงิน ไม่มีหรือเปล่า

ว่าเรื่องเงินเรื่องงบเนี่ยจัดหามาได้นั่นก็มาได้
ก็การเก็บภาษีการอะไรต่างๆก็เป็นไปตามกระบวนการ
แล้วก็ ภาษีระบบภาษีนี่ก็มีการเก็บภาษีเข้มงวดกวดขันกันพอสมควรนะครับ
มีการเรียกอะไรต่ออะไรเพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นการทำหน้าที่
แต่ว่า การบริหารเศรษฐกิจนี่มันไม่จำเป็นว่าต้อง เรื่องเงินแต่อย่างเดียว
มันเป็นเรื่องความคิดความอ่านในการที่จะทำ
แต่ว่ามันไม่เป็น กระบวนการน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีกันอย่างที่ว่า
คือมีการ คนที่เป็นแก่นำเศรษฐกิจก็มีทั้งหลายคน
เช่นบอกว่าในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของคสชอย่างคุณประจินเนี่ย
ก็ต้องแบ่งมาดูกระทรวงเกษตรนั่นมาสอยเห็นถึงความ ขัดแย้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
หรือรัฐมนตรีทางเศรษฐกิจที่เป็นทหาร
อาจจะไม่ยอมขึ้นกับคุณสมคิดอะไรเงี้ย

มันไม่เป็นเนื้อน้ำหนึ่งใจเดียวกันในรัฐบาล

มีคอรมอวงนอกคอรมอวงใน

ซึ่งปัญหานี้ต้องรอการแก้ไขของพลเอกประยุทธ์

ก็ต้องกระตุ้นรากย่าที่ที่เป็นรูปธรรม

แต่ว่าดูแล้วความตั้งใจจริง
มันจะเป็นเรื่องที่สำคัญนะ

ถ้าโดยภาพรวมผลงานสองปีเนี่ย
ก็โอเคถือว่าถือว่าไปได้ดีนะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญสำหรับตัวนายก

กลับไปดูซิว่าไอ้สองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ผลงานชิ้นไหนมันเดินไปถึงไหน
แล้วควรจะมีการเร่ง
หรือ อุดรูรั่วอุดรูโวทั้งหมด
การจัดลำดับณตอนนี้ยังเป็นยังไงอยู่คะ?
จัดลำดับความสำคัญของงาน
ก็ยังไม่ดีขึ้นนะ คือคือมันก็อ่าฮะ
คือจริงแล้วเรื่องมันเยอะแยะมากนะ
ไอ้นี่ก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำ
มันก็เลยดูไม่กลายเป็นไม่ได้จัดลำดับ
ทั้งที่มันควรจะต้องจัดลำดับ มันก็

แต่ว่าถ้ามันอย่าให้มันยุ่งเหยิง
พอยุ่งเหยิงแล้วมันก็มันก็ทำให้คน
ไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จสักทีนี่ก็ไม่เสร็จสักที แต่ท่านก็
มันก็เลยไม่เป็นผลดีต่อภาพรวมของรัฐบาล

แล้วข้อสำคัญก็คือ
บางอย่างที่ทำไปแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่สุด
อย่างเช่นอย่างเช่น

ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันต้องไปไขลานผู้รับผิดชอบให้ให้เร่ง
ทำให้ทำให้มันทะลุนะ

ปีเราจะมองเห็นว่า
นายกเนี่ย ถ้าพูดให้ตรงใจก็คือแบบอยากทำงานต่อ
ฉะนั้นโดยกระบวนการยุทธศาสตร์ยุทธวิธี
รู้สึกเขาทำประสบความสำเร็จ ตอนนี้เริ่มเปลี่ยน

หลังจากประชามติผ่าน ค่ะ

แล้วก็ ผ่อนปลนในเรื่องสิทธิเสรีภาพ
มันหมายถึงว่าทำให้ให้เด่นขึ้นมาทันทีเลย
แล้วนี่ก็รอเรื่องรัฐมนูลเรื่องอะไรทั้งหลายนะ

รัฐบาลนี้นะครับถ้าไปดูเนี่ยย้อนหลังไปเนี่ยนะ
ปี สอง ปีแล้วก็จะขึ้นปีที่สาม

สิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยนะครับ

ไอ้พวกที่มันจับกลุ่มกันทะเลาะกันตีกันเนี่ย

เรียกว่าตีกรอบวางกรอบอะไรไปให้เสร็จ
เรียกว่าผ่านไป เรียบร้อย นะครับว่าอา เรียบร้อย
สามารถจับแยกวงได้อะไรได้
ใครที่ขึ้นมาไม่พอใจ
มสี่สี่มั่งใช้

วางกรอบกติกาไว้เลยนะฮะ

เรามีรัฐธรรมนุนแบบนี้นะ
ประชามติออกมาแล้วต่อไป
การเมืองจะต้องเป็นยังไงอะไรยังไง
ต่อไปเดี๋ยวนะวางไปแล้วเสร็จแล้ว ครับ

รัฐบาลก็ต้องเข้าโหมดเลือกตั้งแล้ว ค่ะ

ปัญหาอยู่ที่ว่ารัฐบาลเนี่ย

ก็ต้องจัด วาง

สิ่งใหม่ๆจะเข้ามายังไง

หลังจากนี้ไปเราจะได้เห็น

ที่จะเข้ากับที่เรียกว่าทุกคนจะต้องยอมรับอันนี้
แล้วก็สู่เป้าหมายของรัฐบาล

ที่เขาจะต้องทำให้สำเร็จ
ตามประสงค์ผ่านมาสองปีแล้วปีที่สาม

จะไปถึงคืนอำนาจให้กับประชาชนแล้ว

อันนั้นคือความสำเร็จที่แท้จริง

เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำอะไรให้ประชาชนสัมผัสและรู้สึกได้

คือแรงส่งที่จะไปสู่รัฐบาลหลังเลือกตั้ง
ซึ่งเตรียมการไว้ ที่จะ นายกประยุทธ์ต่อไปเนี่ย

เรื่องการเตรียมพละกำลังทางการเมืองเสียงสนับสนุน

อันนั้นมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
เป็นระบบนิเวศทางการเมืองอยู่แล้ว นะฮะ
แต่แรงส่งอันสำคัญก็คือผลงานครับ
ผลงานที่จะไปเชื่อมต่อกับนายกหลังเลือกตั้งได้หรือไม่

ผมถึงเน้นไปที่ให้ยกเครื่องคณะรัฐมนตรีเป็นสำคัญนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
สมาชิกแต่งตั้งสวเนี่ยฮะไอ้สองร้อยห้าสิบที่ได้จากคำถามพ่วง

มันได้แค่ส่งนายกขึ้นเวที
ส่วนจะอยู่ได้เนี่ยมันยากกว่าการส่งขึ้น
เพราะต้องอยู่ในสภาพผู้แทนรัศดรซึ่งมีเสียงข้างมาก
และอย่าลืมว่า อำนาจ ของรัฐบาลจากการเลือกตั้งนั้น

ถึงแม้ว่าจะประชาธิปไตยไม่เต็มใบเท่าไหร่นัก

ผมถึงเน้นว่าแรงส่งอันสำคัญ
ที่จะเชื่อมต่อไปถึงหลังเลือกตั้ง

คอรมอเนี่ยยังดูแบบ ไม่ค่อยลงตัว ครับอืม